ปิดท้ายกันด้วยคลิปอีกคลิปหนึ่งที่ก็ถือว่าเป็นภัยที่เกิดขึ้นใกล้ตัวนะคะ
แต่ว่าตัวเองถือของพรุงพลังค่ะ จังหวะที่จ่ายเงินก็ลืมกระเป๋าเอาไว้ที่หน้าเคาน์เตอร์คิดเงิน
ปรากฏว่านี่คือภาพที่บันทึกได้ มีผู้หญิงวัยกลางคนนะคะ
มากับหลานสองคนหลานสาวคนนึงแล้วก็หลานชายตัวเล็กอีกคนนึง
ปรากฏว่ามาซื้อของต่อ ตอนนั้นผู้เสียหายที่ลืมกระเป๋าเนี่ยก็ออกจากร้านไปแล้ว
เขาบอกออกไปได้สิบห้านาทีกลับเข้ามาไม่เจอที่ไม่เจอเป็นเพราะว่าเนี่ยแหละค่ะ
หญิงวัยกลางคนคนนี้เนี่ยบอกให้หลานสาวเอากระเป๋าของผู้เสียหายที่ลืมเอาไว้ติดไปด้วย
อ้าว นี่ไง นี่ บอกให้หยิบไปด้วย
เดี๋ยวสักครู่ก็จะเห็นว่าหลานสาวเนี่ยถือกระเป๋าสองใบของตัวเองที่ถืออยู่แล้วใบหนึ่ง
แล้วก็ของผู้เสียหายเนี่ยอีกใบหนึ่งด้วย แล้วก็ออกจากร้านไปก่อน
ส่วนผู้หญิงเนี่ยนะคะก็สั่งไอศครีมสองถ้วยยื่นให้หลานชายตัวเล็กถ้วยหนึ่ง
แล้วก็ตัวเองอีกถ้วยหนึ่งจากนั้นก็รีบเดินตามหลานสาวออกไปที่นอกร้านเลย
ค่ะ คลิปนี้เนี่ยนะคะความยาวประมาณเกือบ ห้า นาที
โพสต์อยู่ในคลิปในเฟซบุ๊คของผู้ใช้ที่มีชื่อว่า
ปุ้ยสเตชั่นบลูเซลโบ๊ทค่ะ โดยเขียนบอกว่าเหตุเกิดที่ห้างโรบินสันโอเชียน
เจ้าของเนี่ยเล่าให้ฟังนี่หยิบกระเป๋าไปแล้วนะคะ
เจ้าของเล่าให้ฟังบอกว่าตัวเองกับลูกสาวไปซื้อของ
หอบของพรุงพลังเลยแล้วด้วยความเผลอด้วยความที่ของเยอะมาก
เดินไปขึ้นรถกลับมาก็ไม่เห็นแล้วโทรศัพท์เข้าไปในโทรศัพท์มือถือที่อยู่ในกระเป๋า
ก็ปรากฏว่าปิดเครื่อง ผู้เสียหายบอกว่าภายในกระเป๋าเนี่ยมีเงินสดมากพอสมควรเลย
มีมือถือ มีเอกสารบัตรสำคัญต่างๆ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือ
รูปถ่ายกับลูกสาวแล้วก็ครอบครัวที่ไม่ได้เซฟลงในคอมพิวเตอร์
เขาบอกว่ารูปนี้มันมีคุณค่าทางจิตใจมากจริง
ถ้าหากว่าคุณติดต่อมาจะไม่ติดใจอะไรเลยเพราะว่าเราพยายามติดต่อไปแล้วแต่โทรศัพท์ปิดเครื่อง
อยากได้รูปนี้กลับคืนมา หลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ไปมากกว่า สองร้อย ครั้ง อืม
ก็มีการแสดงความคิดเห็นอย่างกว้างขวางนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เห็นว่า
ทำแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นภัยสังคม เพราะว่าเป็นการขโมยกันซึ่งหน้า
มีคลิปที่ถูกถ่ายเอาไว้ได้จากกล้องวงจรปิด ตอนนี้ต้องรอดูทางด้านของคดีความว่าเจ้าหน้าที่เนี่ย
จะสามารถติดตามจับตัวคนร้ายแล้วก็นำของมาคืนได้หรือเปล่า
เพราะว่าจากคลิปเนี่ยก็เห็นใบหน้าลักษณะท่าทางทุกอย่างค่อนข้างชัดเจน ใช่ใช่